ดูขนมกันบ้างนะคะขนมถ้วยหวานหอมอร่อยแน่นอน
ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะเป็นร้านของป้าแจ๋ว
ซึ่งป้าแจ๋วขายขนมถ้วยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
แจ๋วชื่อจริงว่าคุณมะลิแตงสุวรรณค่ะอายุห้าสิบเก้าปีพร้อมสามีก็คือคุณสุทินบุญเพ็ญนะคะ
จะตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะมาทำขนมถ้วย
ซึ่งยึดอาชีพนี้มาสามสิบปีแล้วสืบทอดกันมาจากคุณแม่ค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่แป้งสำหรับทำหน้าขนมถ้วย
ใช้ข้าวสารหอมมะลิอย่างดีแช่น้ำแล้วไปโม่ในโม่หินนะคะ
ซึ่งจะทำให้ตัวแป้งไม่ละเอียดมากนักแล้วก็ไม่หยาบจนเกินไป
พอดีพอดีการนึ่งขนมถ้วยด้วยเตาฟืนโบราณเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ
แล้วก็จะใช้กะลามะพร้าวเป็นเชื้อไฟก็จะทำให้ขนมถ้วยมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ
ปัจจุบันป้าแจ๋วขายขนมถ้วยราคาถ้วยละสองบาท
ขายได้ถึงวันละแปดร้อยถ้วยนะคะวันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
โดยจะใช้ใบตองห่อขนมถ้วยเพราะว่าทำให้ขนมนั้นมีความหอม
แล้วก็ใช้ไม้กลัดทางมะพร้าวด้วย
ลูกค้านี่ติดใจในความอร่อยนะคะ
เพราะว่าเวลาที่ป้าแจ๋วเข็นขนมถ้วยไปขายที่ไหน
ลูกค้าก็จะตามไปอุดหนุนขนมถ้วยของป้าแจ๋วเป็นประจำเลยค่ะ
มาทำสดร้อนแบบนี้ด้วยอร้อยนะหอมจริงนะครับ